เรโซโอซาก้า ปีนั้นนั่นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับผลงานของโค้ชเฮงในการค้าแข้งที่ญี่ปุ่น สามสิบสาม นัดยิงไป สิบสี่ ลูก
ต่อมาดูคนนี้กันหน่อยนะครับ
กองหลังกัปตันทีมชาติไทยยุคที่ถือว่าเป็นยุคดื่มทีม
ก็คือนาทีทองสุกแก้วเป็นคนที่สองนะครับไปค้าแข้งในปีหนึ่งพันเก้าร้อย
กับทีมมัสซูชิตะนะครับ
แล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ถึงเจ็ดครั้ง
แต่ก็ค้าแข้งได้เพียงแค่หนึ่งฤดูการเท่านั้นครับ
ผลต่อมาน่าสนใจนะครับพูดชื่อมาผมว่า
แฟนฟุตบอลในยุคเก่าน่าจะจำกันได้
ก็คือรณชัยสยมชัยหรือว่าเพชรฆาตหน้านวด
ก็ไปค้าแข้งกับมัสซิชิดะในสมัยที่
โค้ชเฮงวิทยาลหกุลนั้นเป็นโค้ชด้วยนะครับ
ส่วนอีกคนนั้นเอ่ยชื่อมาร้องอ๋อแน่นอน
ส่วนสโมสรเทยินนะครับก็มีนักเตะที่เคยไปค้าแข้งสองคน
คือหลอเรด้านะครับพิชัยคงศรี
และวรวรรณชิตะวันนิษฐ์นะครับนักเตะดังทั้งนั้นนะครับ
เพราะว่าหลายคนหลังจากที่ค้าแค่ญี่ปุ่นก็มีโอกาสไปเล่นในยุโรปด้วยบางคน
หลังยุคทศวรรษนะครับในปีสองพันเนี่ยนะครับ
ดุลลาโสก็เคยมีโอกาสเหมือนกันนะครับ
พอหลังปีสองพันมาเราขาดนักเตะไปเยอะมากเหมือนกันที่จะไปเล่นที่ญี่ปุ่น
อดุลาโซมีโอกาสไปเล่นกับทางตัตโตรินะครับซึ่งตอนนั้นอยู่ในดิวิชั่นสาม
ก็ดึงไปและคนล่าสุดคือเจ้าย้าสิริโชคพาโสนะครับ